ข่าวนี้บอกเลยว่ารู้แล้วจะอึ้งรู้แล้วจะทึ่งค่ะ
เมื่ออาโน๊ตเชิญยิ้มเนี่ยเขาเผยสัญญาใจที่มีให้กับครูสลา
คือเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยนะ
สัญญาใจที่ว่าคืออะไรรู้ไหมอาโน๊ตเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่า
คือตั้งใจจะรอไปงานบวชของครูสลา
แล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าอาโน๊ตนี่แหละนะ
จะเป็นคนที่ให้ครูสลาขี่คอเข้าโบสถ์ตอนบวชได้บุญนะ
ซึ่งครูสลาเองเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ตั้งใจจะบวช
แต่จะบวชตอนอายุเท่าไหร่รู้ไหมตอนอายุเก้าสิบเก้าปี
ซึ่งอาโน๊ตเนี่ยบอกโอ้โหจะให้ขี่คอตอนนี้อาโน๊ตก็อายุหกสิบเก้าแล้วอะ
ไม่อยากจะนับว่าถ้าครูสลาอายุเก้าสิบเก้าป่านนั้นอาโน๊ตจะอายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุอาโน๊ตเนี่ยหกสิบเก้าใครคิดเลขเร็วคำนวณ

ใช่แล้วโอ้ไม่ไหวนะ คนให้ขี่คอก็จะคอหักเอานะคุณผู้ชมนะ ค่ะ
แต่สัญญาใจยังไม่หมดจ้ะสัญญาใจเนี้ยยังมีชื่อของพี่สุสุนารีอยู่ด้วยนะคะ

สุนเนี่ยบอกว่าถ้าครูสลาจะไปบวชเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปรำหน้านาคในงานบวชด้วย
เอออะเดี๋ยวเราไปฟังอาโน๊ตดีกว่าว่าสรุปนี่มันเรื่องจริงหรือว่าจ้อจี้กันแน่จ๊ะ
เพราะสัญญากับครูสลาไว้ว่า ครูสลาแกจะบวชตอนอายุ
น้ำพันธุ์ผู้แตกยังบอกโอ้โห ไม่เยี่ยวแตกเต็มหมด ทั้งนาคทั้งคนแบก
นาดนั้นละมั้ง เออเก้าสิบเก้าปีก็เกือบร้อยนี่ก็